ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะพายุปะบึกลูกนี้เนี่ย
ที่คาดว่าจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย

จุดแรกที่จะเจอเจอก็คืออำเภอหัวไซ

ไปที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยเฉพาะที่แหลมตะลุมพุกเนี่ยจำกันได้ไหมคะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ก็เคยเกิดพายุแฮเรียสเนี่ยถล่มเช่นเดียวกัน
ตอนนั้นบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ประมาณ เจ็ดหมื่น หลังคาเรือนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่
ศูนย์หายกว่าพันคนเลยทีเดียว
ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปพื้นที่จุดนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมจุดแรกเลยนะคะบรรยากาศนี่ค่ะเงียบเหงามากเลยนะคะ
คือทีมข่าวลงไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
พบว่าร้านอาหารบริเวณชายหาด
ปิดร้านหนีพายุโซนร้อนปลาบึกทุกร้านเลยนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเก็บข้าวเก็บของไว้ในร้าน
แล้วก็อบพยพตัวเองหนีไปอยู่บ้านญาติ
ในตัวอำเภอปากพนังเพื่อความปลอดภัย
ก็เลยทำให้บรรยากาศบริเวณหาดแหลมตะลุมพุก
คือเงียบเหงาอย่างที่เห็นนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานนะคะว่า
ลงไปสำรวจบรรยากาศไม่มีคนแม้แต่คนเดียวเลยนะ

คือเขาประกาศอบพยพแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
คือไปกันหมดเลยอะ ค่ะ แล้วก็ส่วนคลื่นลม
ความสูงสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ความแรงของคลื่นค่อนข้างแรงค่ะซัดเข้าหาชายฝั่ง
คลื่นได้พัดเอาเศษกิ่งไม้ซากประหักพังต่าง
สกปรกขึ้นมาเกยตามชายฝั่งเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ
อีกหนึ่งจุดที่ทีมข่าวไปสำรวจก็คือหมู่บ้านแหลมตะลุมพุกนะคะ
พบว่าตอนนี้ชาวบ้านเริ่มอพยพไปอยู่ที่อำเภอปากพนัง
ศูนย์กีฬาเทศบาลเมืองปากพนังแล้วก็สถานที่ที่ปลอดภัย
ทางราชการเขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะ
โดยเฉพาะคนแก่ผู้ป่วยแล้วก็เด็กเล็ก
มีการอบพยพไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
ชาวบ้านช่วยกันขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทโทรทัศน์
ตู้เย็นเครื่องซักผ้าด้วยรถกระบะรถเข็นรวมทั้งขนย้าย
รถจักรยานยนต์มาเก็บไว้ที่หอประชุมของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สอง
ซึ่งห่างจากทะเลแหลมตะลุมพุกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร
แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางส่วนนะคะที่บอกว่าขอเถอะคือเป็นห่วงทรัพย์สมบัตินะ
ขอเฝ้าติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ก็แล้วกัน
แต่เอาล่ะท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์ได้นะคะ
อย่าลืมติดตามข่าวสารแล้วก็รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าทิศทางลมอาจมีการเปลี่ยนทิศทางได้นะ
ตอนนี้ประชาชนเริ่มอพยพออกจากพื้นที่นี้แล้วค่ะ
ชาวบ้านมีการจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ใส่กระเป๋าแพ็คเรียบร้อยเตรียมอพยพไปที่ศูนย์อบพยพ
ที่ทางตำบลปากนครจัดเตรียมไว้ให้
บอกว่าหน่วยงานส่วนท้องถิ่นก็เข้ามาแจ้งเตือนประชาชน
โดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ริมชายฝั่ง
พื้นที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่หก

แต่วันนี้นะคะมีการนำรถเข้ามาเคลื่อนย้าย
ช่วยเหลือชาวบ้านอบพยพออกไปจากพื้นที่เสี่ยง
ให้ไปอยู่ที่จุดอพยพที่ทางราชการได้จัดตั้งขึ้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนต่างวัดต่าง

ทั้งนี้ทางศูนย์มีการเตรียมความพร้อม

ศูนย์บอกว่ามีครบค่ะอาหารยารักษาโรค

โดยจะเคลื่อนย้ายชาวบ้านให้แล้วเสร็จ

เกษตรกรเจ้าของควายน้ำในพื้นที่
ตอนนี้ก็เร่งต้อนควายขึ้นมาจากป่าพรุทะเลน้อย

บางคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับควายน้ำเนี่ยนะคะ

อาศัยอยู่ในทะเลเพื่อกินหญ้าต่างๆนะคะโดยเจ้าของควายน้ำในพื้นที่
ป่าพรุทะเลน้อยบอกว่าหลังจากเห็นประกาศเตือนเร่งต้อนควายของตัวเอง
ไว้บริเวณริมถนนค่ะให้พ้นจากน้ำและมีการเตรียมย่าสำรองไว้
จำนวนหนึ่งเพื่อสำรองในช่วงที่พายุอาจจะเข้ามา ในขณะที่เจ้าของ
ควายรายอื่นๆอพยพขึ้นจากป่าพรุทะเลน้อยทั้งหมดเหมือนกันนะคะ
เพื่อความไม่ประมาทเพราะถ้ารอให้ฝนตก
และถ้าหลังจากฝนตกมีน้ำท่วมเกรงว่าจะอพยพไม่ทัน
ทำให้ควายที่อยู่ในพื้นที่ป่าพรุอาจจะว่ายน้ำไม่ไหว
และตายในระหว่างที่ต้อนขึ้นฝั่งได้ค่ะ
พัทธลุงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงนะคะ
ที่ตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็โรงเรียนบางแห่งในจังหวัดพัทธลุง
ก็ประกาศปิดการเรียนการสอนแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดในฝั่งอ่าวไทยนะคะ

มองขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนนี้นะคะ

บอกว่าท้องฟ้าก็ยังคงมืดครึ้ม
ปกคลุมด้วยเมฆสีดำแล้วก็มีฝนตกเทลงมาอย่างต่อเนื่อง

ทำให้พื้นที่รุ่มต่ำมีน้ำท่วมขัง
ขณะที่บริเวณแนวชายฝั่งทะเลทั้งหกอำเภอของปัตตานีนะคะ
โดยเฉพาะที่ตำบลบางตาวาทั้งสองหมู่บ้านกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน
ซึ่งอยู่แนวชายฝั่งติดกับทะเลอ่าวไทยตอนนี้
คลื่นยังคงรุนแรงซัดเข้าหาฝั่ง
ขณะที่กลางทะเลคุณผู้ชมค่ะระมัดระวังกันด้วยนะคะ

เพราะว่ามีรายงานนะคะว่าคลื่นเนี่ยความสูงสักประมาณ สามถึงห้า เมตรเลยทีเดียวค่ะนายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอหนองจิกนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังคงนำเจ้าหน้าที่
รวจฝ่ายปกครองอาสาสมัครแพทย์โรงพยาบาลหนองจิกนำรถบรรทุกแล้วก็รถพยาบาล
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ประชาชนในพื้นที่
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
แล้วตอนนี้ก็ยังคงดำเนินการไปเรื่อย
กว่าประชาชนจะสามารถอบพยพออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมด
ซึ่งขณะนี้สามารถอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยง
ได้แล้วกว่า ห้าร้อย ครัวเรือน รวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็คนชะลากว่าสองร้อยคนไปพักอาศัยที่ศูนย์อพยพชั่วคราว
ที่โรงเรียนปฐุมคงคาอนุสรอำเภอน้องจิกนะคะ
นี่ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาฝากกันนะคะ
สำหรับพื้นที่ที่ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ
สำหรับชาวใต้ก็ระมัดระวังแล้วก็ย้ำกันนะคะ
ว่าติดตามข่าวสารจากเรา แล้วก็จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องนะคะ ใช่
ท่านอยากทราบข้อมูลความคืบหน้าเนี่ยก็โทรไปได้ที่
หมายเลข หนึ่งหนึ่งแปดสอง นะคะ สายด่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ